เรื่องของมาตรการในการดูแล

แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วย
ราคาข้าวตกต่ำเหลือเกินนะครับ
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นซ้ำซาก
แล้วก็ถูกเรื่องของโควิดสิบเก้ามาซ้ำเติมด้วย
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งฮะ
ทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดิน

ผมได้ยินประโยคนี้กับหู
จากการกล่าวปราศัยหาเสียงของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
หัวหน้าพักกิจสังคมที่ท้องสนามหลวงในช่วงประมาณประมาณปี สองพันห้าร้อย
การเวลาผ่านไป สี่สิบหก ปี คำกล่าวประโยคนี้ยังทันสมัยอยู่ครับ
ก็แปลว่าผ่านไปกี่ปีกี่ปี ชาวนาก็ยังจมอยู่กับความทุกข์เหมือนเดิม
และดูเหมือนว่าจะหนักกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ
แต่ว่าความพยายามจะช่วยเหลือชาวนาก็ยังเดินหน้ามุ่งมุ่งมั่นกันอยู่ ทุกรัฐบาล
รัฐบาลนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเหมือนกันว่าเขาก็พยายามแก้ปัญหา
พยายามขับเคลื่อนไปตามนโยบายที่เรียกกันว่า นโยบายประกันรายได้
ประกันรายได้กับประกันราคานี่ไม่เหมือนกันนะครับ

รัฐบาลจะหาเกณฑ์ราคากลาง ที่ขายพืชการเกษตร
แล้วราคานั้นเนี่ยเกษตรกรพอจะอยู่ได้
ก็ประกาศราคานั้นสำหรับพืชเกษตรนั้นออกมา
ถ้าราคาขายในท้องตลาด ต่ำกว่าราคาเกณฑ์กลางที่รัฐบาลประกาศเอาไว้
รัฐบาลก็จะจ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกร
ได้ครบตามราคาที่ประกาศเป็นราคาเกณฑ์กลางไว้
แล้ววันนี้ครับวันที่เก้า พฤศจิกายนเป็นวันที่ธนาคารเพื่อการเกษตรธกส.
เขาจะเริ่มโอนโอนเงินส่วนต่างให้กับชาวนางวดแรกแล้วครับ
ราคาส่วนต่างของข้าวแต่ละประเภทแต่ละชนิดเป็นยังไง
ผมอยากให้ท่านได้เห็นภาพเพื่อจะได้ทำความเข้าใจ
ชาวนาจะได้เข้าใจว่าอ๋อส่วนต่างค่อนเป็นอย่างนี้
เอาข้าวเปลือกหอมมะลิก่อน
ข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยรัฐบาลกำหนดราคาเกณฑ์กลางไว้ว่า
ถ้าขายได้ตันละหมื่นห้าเนี่ยก็ก็พอจะอยู่ได้พอจะเป็นไปได้
ก็ประกาศว่า ราคาเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้ราคาที่ขายกันมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ตลาดมันตันละหนึ่งหมื่นกับแปดร้อยหกสิบสี่บาท
อ้าวประกาศไว้ราคาเกณฑ์กลางหมื่นห้าราคาขายจริงหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่บาท
ฉะนั้นรัฐต้องชดเชยให้กับชาวนาตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
ทีนี้ดูข้าวต่อไปข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่
ราคาเกณฑ์กลางเนี่ยมันอยู่ที่ตันละ
อ่าให้หมื่นให้ที่หมื่นสี่แต่ราคาในตลาดที่ขายจริงเนี่ย
มันตันละหนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยเจ็ดบาท
รัฐก็เลยต้องชดเชยให้ชาวนาตันละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท
ถัดมาข้าวเปลือกหอมปฐุมธานี
เอาใครที่เปลือกข้าวชนิดไหนก็ดูราคากันแล้วนะครับ
ราคาเกณฑ์กลางเนี่ยเขาให้ตันละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แต่ว่าราคาก่อนเดือนตุลาคมเนี่ยราคาตลาดมันตันละ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท
ฉะนั้นส่วนที่เหลือรัฐต้องชดเชยให้ตันละหนึ่งพันกับห้าสิบสองบาท
เอาถัดมาดูราคาข้าวเปลือกเจ้า
ข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยราคาเกณฑ์กลางมันตันละหนึ่งหมื่นบาท
ราคาตลาดตันละ แปดพันหกสิบห้า บาท
ชดเชยให้ตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท
แล้วก็สุดท้ายก็มาถึงข้าวเปลือกเหนียว

ตันละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แต่ราคาที่ขายกันในตลาดเนี่ยมันได้ตันละ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง บาท
รัฐก็เลยต้องชดเชยให้ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท
ทั้งห้าประเภทนี้ที่จริงราคามันก็มีเศษสตังค์ด้วยนะ
แต่ผมก็ให้เป็นตัวเลขที่เรียกว่าไม่ต้องมีเศษ
ให้เห็นภาพว่าทั้งหมดเนี่ย
คอรมอเมื่อวันที่สี่พฤศจิกา
เขาเห็นชอบให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสากร
ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ ต่อเนื่อง หกห้า
เป็นวงเงินรวมที่รัฐต้องจ่ายออกมา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
แล้วทกศเขาจะเริ่มโอนให้ชาวนาวันนี้แหละ
แต่ก็มีเงื่อนไขว่าจะโอนเงินส่วนต่างให้ได้
ไม่เกินครัวละเท่านั้นเท่านี้ตัน
ไม่ใช่ใครปลูกเท่าไหร่ก็ได้ทั้งหมดนะ

ไล่ไปตั้งแต่ครัวเรือนละสิบหกตันก็มีไปจนถึงยี่สิบห้าตันก็มี
แล้วแต่ประเภทของข้าว
การเสริมก็คือมันเป็นมาตรการคู่ขนานกันว่า
เขาส่งเสริมให้ชาวนาเนี่ย
รวบรวมกันจัดเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉาง
ตอนนี้ราคามันถูกอย่าเพิ่งขาย
เอาใส่ยุ้งฉางเอาไว้ก่อนรอให้ราคาดีกว่านี้

ทีนี้มันก็มีปัญหาค่าเก็บสิ
ถ้าทำอย่างนี้เพราะต้องไปเช่ายุ้งเช่าฉางเขา
ชาวนาไม่ได้มีกันทุกทุกราย
ไอ้ราคาเลือกที่ว่าจะไปจ่ายค่ายุ้งค่าฉางเนี่ย
รัฐบาลก็จะช่วยให้ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ลงสีเนี่ยโรงสีที่ขาดสภาพคล่อง

เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ลงสีรับซื้ออย่างอย่างสบายใจ
ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทุนรับซื้อ
รัฐบาลก็จะช่วยอย่างนี้
เขาจะเพิ่มสภาพคล่องในการรับซื้อ
ข้าวเปลือกแก่โรงศรีและสหกร
เขาจะชดเชยดอกเบี้ยให้
ในระยะเวลาสองถึงหกเดือน
ทั้งหมดนี้นำมาขีดเส้นใต้ให้รับรู้ทั่วกันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าปัญหาของชาวนาวันนี้เนี่ย

ต้นทุนของการทำนาเนี่ยมันไม่สูงมาก

ไถกันเองหวานกันเองดันกันเองเกี่ยวกันเอง

ค่าไถก็ต้องจ้างค่ารถไถ

ราคาปุ๋ยยาฆ่าแมลงยาฆ่า
วกต้นทุนจิปฐะเหล่านี้เข้าไป

มันขายได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับ
ผมได้ยินมาตั้งหนุ่มจนแก่ว่า
รัฐบาลจะแก้ปัญหาโดยส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าว
ต่อไร่เนี่ยให้มีผลิตผลมากขึ้นมากขึ้น
เพราะว่าปัจจุบันในแถวประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ไอ้ผลิตผลการปลูกข้าวต่อไร่เนี่ย
ของเราอยู่อันดับรองบ๊วยครับ
แปลว่าในหนึ่งไร่เนี่ยเขาผลิตได้เท่านั้นเท่านี้ตัน
ของเราเนี่ยได้น้อยเกือบจะได้น้อยที่สุด

ส่วนปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องข้าวเปียกน้ำที่เก็บเกี่ยวหนีน้ำเนี่ย
อันนี้ต้องแยกปัญหาออกมาเป็นการเฉพาะครับ
เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์นอกการคาดคิดนอกการควบคุม
แล้วมันเจอปัญหากันในวงกว้างมากตอนนี้
เอามาตรการประกันรายได้ไปจับก็ไม่ได้
เพราะที่เขาเริ่มโอนกันอย่างที่บอกมาตอนต้นเนี่ย
มันต้องเป็นข้าวเปลือกที่ขายก่อนวันที่สิบห้าตุลาหกสี่

ส่วนข้าวที่เก็บเกี่ยวหนีน้ำกันอยู่ตอนนี้แล้วชาวนากำลังโอดโอยกันอยู่ตอนนี้เนี่ย
มันจะเยียวยาช่วยเหลือกันยังไง
รัฐบาลหรือกระทรวงพาณิชย์จะต้องคอยจัด
จะต้องจัดหมวดการเยียวยาออกมาต่างหาก
เช่น อาจจะจัดไปอยู่ในหมวดการเยียวยาน้ำท่วมไร่นาว่ารัฐจะชดเชยเยียวยาช่วยเหลือให้ไร่ละเท่าไหร่
ซึ่งดูเหมือนว่ากระทรวงเกษตรก็จะมีมาตรการข้อกำหนดวงเงินออกมาแล้ว
เหลือแต่ว่าจะได้เงินกันเมื่อไหร่

ได้เงินเร็วได้เงินช้าสำหรับคนมีเงินเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
แต่ว่าสำหรับคนไม่มีตังค์คนจนคนลำบาก
การได้เงินเร็วเดินช้าเนี่ยมันมีความหมายต่างกันเยอะครับ
หิวที่รออาหารคนจนที่รอเงิน
คนที่มีหน้าที่เบิกจ่ายโอนเงินเยียวยาต้องเข้าใจนะครับ
ปัญหาคือกรมบัญชีกลางบอกว่าเงิน
เหล่านี้มันมีแล้ว มันเหลือแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงมือคนเดือดร้อนเท่านั้นเอง
ก็นำเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีนึงว่า
ชาวนาที่เขาเดือดร้อนเขารออยู่ครับ
เขารอกันอยู่ทุกวันโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้าวเปียกข้าวหนีน้ำ
ที่เป็นข่าวมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็นำมา
ขีดเส้นใต้กระทุ้งกันอีกทีนะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับเดี๋ยวเรา